ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจจับคนร้ายได้แล้วแต่ยังจับได้ไม่ครบค่ะ
เหตุการณ์ที่มีคนร้ายบุกเข้าไปกระหน่ำยิงใส่สามหนุ่มที่เขากำลังกรีดยางอยู่ในสวนยางพาราที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
แล้วก็มีสองคนที่กระสุนเนี่ยเข้าจุดสำคัญที่บริเวณศีรษะเสียชีวิตส่วนอีกคนนึงกระสุนเข้าที่ช่วงท้องได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจก็ไปสอบปากคำคนเจ็บคนเจ็บพอให้ข้อมูลได้
ก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่าเหมือนกับคนเจ็บไม่ค่อยอยากจะให้ข้อมูลอะไรกับตำรวจมากนัก
ทั้งทั้งที่คนเจ็บคือคนสำคัญเลยว่าเห็นคนร้ายไหมมากันกี่คน
ลักษณะไหนยังไงตำรวจบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย
ไปไปมามามันก็ใช่จริงจริงตำรวจบอกมันเป็นเรื่องของยาเสพติด
แต่ประเด็นคือคนร้ายที่ก่อเหตุค่ะเป็นเยาวชนครับ
อายุแค่เนี้ยสิบหกสิบเจ็ดไม่เกินสิบแปดอะอ่า
คนก่อเหตุรวมแล้วมีห้าคนนะคะจับได้แล้วสามคน
ยังหนีอยู่อีกสองแล้วที่จับได้สามคนนำตัวไปสอบปากคำ
ตำรวจบอกว่าสามคนนี้ดูไม่มีท่าทีสลดอะไรเลยอะอืม
ยังนั่งเล่นนั่งหัวเราะนั่งคุยอะเนี่ยค่ะ เนี่ยฮะ
ยิงคนตายไปสองศพนะเจ็บอีกหนึ่งนะโอ้โหนี่ค่ะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองบึงการค่ะควบคุมตัวสามผู้ต้องหาเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะ
อายุระหว่าง สิบหกถึงสิบแปด ปีเนี่ยค่ะร่วมกันยิงนายศักดาเขาภูเขียวอายุสามสิบสามปี
และนายอุดมโพศีอายุยี่สิบเก้าปีเสียชีวิตในสวนยางพารา
ส่วนนายชูพงศ์สะสมบูรณ์อายุยี่สิบเก้าปีคนนี้ได้รับบาดเจ็บ
ก็นำตัวเยาวชนชายสามคนที่เป็นผู้ต้องหาไปสอบปากคำเนี่ยนะคะ
ไปจับได้ที่บ้านพักตั้งแต่เมื่อวานส่วนอีกสองคนที่ร่วมก่อเหตุก็เป็นเยาวชน
ยังหนีอยู่ยังจับไม่ได้สามคนที่จับได้แล้วนำมาสอบปากคำเนี่ยนะ
เขายอมรับว่ามันเป็นเรื่องของยาเสพติดแต่ตลอดเวลาการสอบปากคำ
ผู้ต้องหาสามคนที่เป็นเยาวชนไม่มีท่าทีสลดเลยค่ะ
คุณผู้ชมดูเหมือนไม่รู้สึกผิดเลยอะค่ะตำรวจบอกเองนะคะว่าโอ้โห
สอบปากคำเนี่ยนะหัวเราะหยอกล้อกันไปมาระหว่างสอบปากคำเนี่ย
หนึ่งในผู้ต้องหายอมรับว่าวันเกิดเหตุไปกินต้มไก่
ที่บ้านของหนึ่งในผู้ต้องหาครับแล้วมีเพื่อนในกลุ่มนี่แหละ
ไปที่สวนยางพาราที่เป็นจุดเกิดเหตุ แต่ไม่ขอบอกว่าชวนไปแบบไหน
กลุ่มเนี้ยก็เลยไป แต่เขาอ้างว่าไม่รู้ว่าที่ชวนไปอะ
ชวนไปยิงชวนไปยิงคนตายทั้งสองศพแล้วก็บาดเจ็บไปอีกหนึ่ง
ตอนนั้นกลุ่มเยาวชนสามคนนี้ที่ถูกสอบปากคำเขาบอกว่าเขาอยู่กันข้างนอก
ไม่ได้เข้าไปในสวนยางพาราตอนนี้ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
ส่วนผู้ปกครองของผู้ต้องหานะคะก็ไปรอประกันตัวลูกค่ะครับ

บอกว่าไม่รู้สึกกลัวอะไรมั่นใจว่าลูกไม่ได้ทำผิด
เพราะว่าลูกไม่ได้เป็นคนยิงแค่ไปด้วยเท่านั้นแล้วก็รออยู่ด้านนอก
ลูกมาเล่าให้ฟังว่าอยู่ข้างนอกจริง
ไม่ได้เข้าไปในสวนยางพาราไม่ได้ไปร่วมกันยิง
แต่ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันแม่ก็เลยบอกว่ามั่นใจว่าลูกไม่ผิด

ใจแล้วเนาะตกใจเห็น ลูกเขาบอกให้ฟังอยู่ว่ามึงได้ไปน้ำเขายังเฮ็ดจังไง บ่ได้เฮ็ด
ยินแต่เสียงปืนมันวะ ยินแต่เสียงปืนสองนัดมันวะ
เป็นหยังเพราะว่าเฮาบ่ผิดเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยัง

แต่เราก็เคยนำเสนอข่าวไปในหลายข่าวนะคะว่า
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนเหนียวไกลยิงอะ
แต่ถ้ารู้เห็นเขาชวนไปไปด้วยกันอยู่ในกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ย
ก็จะมีความผิดไปด้วยนะคะ
ส่วนฝั่งของผู้เสียชีวิตนะคะ
วันนี้ก็มาจัดเตรียมข้าวของเพื่อที่จะทำบุญนะคะ
พ่อของนายอุดมโพศีผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
รู้ข่าวที่ตำรวจจับคนร้ายได้แล้ว
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมต้องมายิงกันแบบนี้
นึกไม่ออกว่าเด็กอายุแค่นี้จะมามีเรื่องมีราวมีปัญหาอะไร
ลูกชายพ่อก็ไม่เคยคบหาอะไรกับเด็กแบบนี้
ไม่เคยพามาที่บ้านไม่เคยพาไปไหนมาไหนด้วย
สงสัยมากว่าทำไปทำไม
อีกอย่างที่สงสัยก็คือ
สงสัยว่ามีคนจ้างวานเด็กกลุ่มนี้มายิงหรือเปล่า

มันจะมาคิดอะไรที่โหดร้ายได้ขนาดนี้เชียวเหรอ

มันสาเหตุใดมึงจะค่อยมาฆ่า

มันมันเกินมนุษย์มาหน้าแล้ว
มาจากใสผู้ใดสั่งมา

เพราะว่าขันมันสิมาฆ่ากันว่าบ่มี

ซ้ำนี่อายุซ้ำนี่มันมันบ่มีความคิดที่ว่าสิไม่มาฆ่ากันได้ง่ายๆดอก จากข้อมูลการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นะคะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุในครั้งนี้มีทั้งหมดห้าคน
ในสวนยางพาราครับพฤติการเป็นแบบนี้นะคะคือก่อนหน้านี้นาย
อุดมผู้ตายติดต่อขอซื้อยาเสพติดกับในแบงค์หนึ่งในผู้ต้องหา ที่ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่ค่ะ
แต่ว่าไม่มีการจ่ายเงินกัน ในแบงค์ก็เลยทวงเงินจากนายอุดมมาหลายครั้ง
วันเกิดเหตุกลุ่มผู้ต้องหาก็เลยชวนกันมากินต้มไก่ที่บ้านของหนึ่งในผู้ต้องหา
แล้วก็ชวนกันไปก่อเหตุเพราะจะไปทวงเงินจากนายอุดมก่อนหน้านี้ทวงมาหลายรอบทวงไม่ได้
อยู่กันหลายคนเลยรวมตัวกันไปทวงอีกรอบหนึ่ง
ใช้รถจักรยานยนต์สามคันนะคะขี่ออกไป
หนึ่งในผู้ต้องหานัดนายศักดาผู้เสียชีวิตนะคะให้มาหาที่สะพานห้วยสาย
พอนายศักดามาถึงหนึ่งในผู้ต้องหาเอาปืนยิงใส่เลยนะคะ
ยิงเข้าที่แขนของนายศักดาแล้วก็ขู่บอกว่าพาไปเจอนายอุดมหน่อย
จับนายศักดาซ้อนรถจักรยานยนต์พาไปที่สวนยางพาราที่เกิดเหตุค่ะ
พอไปถึงที่เกิดเหตุ ผู้ต้องหาสามคนก็คือทั้งสามคนที่ตำรวจจับตัวได้แล้วนำไปสอบปากคำแล้วเนี่ยนะคะ
คนนี้จอดรถรอที่ทางเข้าสวนยางพารา
ส่วนอีกสองคนที่พานายศักดาซ้อนท้ายมาด้วยอะค่ะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในสวนยางพารา
จากนั้นก็เรียกนายอุดม และนายชูพงศ์ให้ออกมา
ก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะกันเรื่องของการทวงถามเงินค่ายาเสพติด
จากนั้น ผู้ต้องหาที่ชื่อว่าในแบงค์เนี่ยค่ะ
เอาปืนยิงใส่นายศักดาและนายอุดมจนเสียชีวิตนะคะ
นายชูพงศ์วิ่งหนีก็เลยถูกยิงเข้าที่ท้องได้รับบาดเจ็บ
ล้มลงแล้วไปหลบอยู่ที่ร่องกลางสวนยางพารา

พอกลุ่มผู้ต้องหายิงเขาเสร็จเนี่ยนะก็แยกย้ายกันหนี
จนสุดท้ายตำรวจตามจับได้สามคน
ยังเหลืออีกสองคนค่ะที่ยังจับไม่ได้
ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาอีกสองคนนะคะ
เพราะว่าสองคนนี้ที่หนีอยู่คือหัวโจกเลยค่ะ
ทำหน้าที่เป็นคนยิงเลยค่ะ

ทำให้ได้ข้อมูลมาว่าคือ
เขามีปัญหาเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายกันจริงแหละ
ก็เลยลงมือก่อเหตุชวนกันมา
กลุ่มนี้ถึงแม้ว่าอายุน้อยยังเป็นเยาวชน
แต่จากข้อมูลของตำรวจบอกว่ามีพฤติกรรมที่รุนแรง
แล้วก็เลยฝากถึงครอบครัวของผู้ก่อเหตุว่า
ถ้าครอบครัวของผู้ก่อเหตุคนไหนญาติพี่น้องคนไหน
ช่วยเหลือพาหลบหนีก็จะมีความผิดไปด้วยนะคะ

หลายข้อหามากนะคะ ข้อหาหนักๆเลยนะคะ หลังจากนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือก็ต้องสอบปากคำผู้ต้องหาสามคนอย่างละเอียดนะคะ ที่จับได้แล้วเนี่ยที่ยังเป็นเยาวชนนะนะสามคนนี้ก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดร่วมกับนักสหวิชาชีพแล้วก็เร่งตามจับอีกสองคนที่ยังหลบหนีอยู่ซึ่งเป็นหครับ ครับัวโจกแล้วก็เป็นมือยิงรีบจับตัวมาเพื่อ